ต้องเก็บสิคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเก็บกระทงนะ
ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนจนมาเสร็จในตีห้าวันนี้
อันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ดูกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยกระทงที่มาลอยประมาณสัก ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าใบ
เราอ่านข่าวลอยกระทงก็คือคักกระทงก็มากกว่าเดิม
เพราะว่าปีนี้หกแสนสามหมื่นกว่าใบเลยนะคะ

จัดเก็บกระทงที่ลอยทั้งในแม่น้ำเจ้าพระยาคลอง
บึงรับน้ำแล้วก็สวนสาธารณะสามสิบสี่แห่ง
คือเจ้าหน้าที่ไม่นอนเมื่อคืนไม่หลับไม่นอนนะฮะ
ตั้งแต่สองทุ่มเก็บเสร็จก็ตีห้าแล้วค่ะ
ระดมกำลังกันมา หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
มีเรือเก็บขยะอีกสามสิบเอ็ดลำ
แล้วก็มีเรือที่เป็นเรือขนถ่ายวัชพืชอีกหลายลำเลย
นี่มาเก็บที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งเขาเก็บกันตั้งแต่ตรงสะพานพระรามแปด
ยาวไปจนถึงสะพานพระรามเก้านะคะ

มีกระทงที่ลอยลงแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ตัวเลขแบบชัดๆเลยนะ ครับอ่าฮะ
ใช่นอกจากเจ้าพญาแล้วอย่างที่บอกไปนะฮะ
ตามคลองบึงรับน้ำสวนสาธารณะสามสิบสี่แห่ง
คือยอดรวมทั้งหมดของกระทงในกรุงเทพนะครับ
แล้วมันเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นจากปีหกห้าปีที่แล้ว
เพราะว่าปีที่แล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่น กว่าใบ
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระทงจากวัสดุธรรมชาติ

มีส่วนน้อยบ้างนะที่เป็นโฟม
เป็นโฟมทั้งหมดนี่ประมาณสักสองหมื่นกว่าใบ
ใช่ครับซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นหยวกกล้วยใบตองมันสัมปะหลังชานอ้อยขนมปังเนี่ย

ส่วนกระทงโฟมที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ
ก็ สองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบคิดเป็นส่วนน้อย

ใช่ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งนะ
แล้วไปดูหน่อยค่ะเขตพื้นที่ที่มีปริมาณกระทงมากที่สุด
คือเขตคลองสามวา มีอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ใบครับ
แล้วเขตที่มีปริมาณกระทงน้อยที่สุดเลยคุณ
ป้อมปราบศัตรูพ่ายมีเท่าไหร่รู้ไหม

แล้วเขตที่มีปริมาณกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมากที่สุด

นั่นก็คือเขตคลองสามวา สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าใบเนี่ยนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่พบกระทงโฟมมากที่สุดนะฮะ
บึงกลุ่ม บึงกลุ่มฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ใบ

นะใช่แล้วทีนี้ถามว่าอ้าว
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาเก็บกันตั้งแต่สองทุ่มไปเสร็จตีห้า

กรุงเทพมหานครเขาจะเอาไปคัดแยกค่ะ
คือเขาจะส่งไปที่ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยทั้งสามแห่ง

ถ้าเกิดเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
ทำจากอะไรที่มันย่อยสลายได้
เขาจะเอาเข้าสู่โรงงานผลิตปุ๋ยอินซีที่หนองแขม
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่ากระทงไหนที่มันเป็นกระทงโฟมใช่ไหม
เมื่อกี้ที่บอกว่าเก็บได้สองหมื่นกว่าใบ
เขาก็จะนำเข้าสู่กระบวนการฝังกลบต่อไปด้วยนะคะ

ผมก็รู้สึกว่าคนใช้กระทงวัสดุธรรมชาติมากขึ้น
และกระทงเล็กลงรวมถึงร่วมกันลอยมากยิ่งขึ้น
จริงค่ะเพราะว่าคือเขาก็มีการรณรงค์ไง
ว่าแบบเออสามคนลอยหนึ่งกระทงหนึ่งใบอย่างนี้

หรือว่าหนึ่งแก๊งเพื่อนไปเป็นแก๊งเลยเป็นสิบยี่สิบ
คนหนึ่งกระทงก็ได้แตะกันเหมือนกรวดน้ำ

เมื่อวานที่เราสงสัยกันว่าเอ๊ะวาดกระดาษยังไง
ที่นี่เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครก็ไม่ต้องไปเก็บขยะที่คลอง โอ่งอ่างเลยนะ ลอยผ่านโปรเจคเตอร์ ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ ต้องเก็บฮะ เก็บจออย่างเดียว เลือกรูปเลือกภาพด้วยอันนี้ผู้ว่าชัชชาติถือนะของตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วท่านก็มีลอยกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติด้วยเมื่อวานนี้เมื่อคืน ค่ะเออ ใช่เป็น สัญลักษณ์ด้วยนะครับ